กรณีที่หญิงสาวคนหนึ่งได้ออกมาร้องเรียน
แล้วก็แจ้งความว่าถูกหมอสูตินารี
ข่มขืนขณะไปตรวจภายในในคลินิกแห่ง

ก็ทำให้หลายคนอาจสงสัยนะครับว่า

อย่างได้มาตรฐานตามวิชาชีพของแพทย์นั้น

การดู การคลำ การสัมผัส
ถือเป็นหลักสำคัญของขั้นตอนการตรวจภายใน
ที่นายแพทย์ปัญญาศักดิ์สง่าวง
ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาผู้มีบุตรยาก
และการผ่าตัดผ่านกล้องทางนารีเวศ
ระบุว่าหากใช้สามอย่างนี้แล้ว
ยังสาเหตุไม่เจอ ต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าปากเป็ดเข้ามาช่วย แต่สำหรับเด็ก
รุ่นหรือคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อน
บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไร

แต่จะเปลี่ยนมาเป็นการอันตราซาวน์แทน

จริงๆเราใช้เรื่องของการดูคลำสัมผัสเป็นหลัก
เราจะใส่เครื่องมือก็ต่อเมื่อหนึ่งคนไข้มีประวัติ
เรื่องของหนึ่งคือเคยอาจจะเคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้วนะครับ

ดังนั้นในกรณีที่ยังยังเด็กอยู่
ยังเป็นวัยรุ่นยังไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์

นะครับเราอาจจะใช้วิธีการอัลตราซาว

โดยที่ไม่ได้ใส่เครื่องมืออะไรสอดใส่เข้าไปในช่องคลอด

โดยใช้อวัยวะเพศปลอมสวมถุงยางอนามัย
ก่อนจะสอดใส่เข้าไปในร่างกายคนไข้
เพราะต้องการจะกระตุ้นอารมณ์ทางเพศคนไข้

มันมีความเป็นไปได้หรือไม่

ไม่เคยได้ยินแนวทางในการรักษาแบบนี้มาก่อน
เท่าเท่าที่มีประสบการณ์มายังไม่เคยเจอนะครับ

ซึ่งจริงแล้วเท่าที่เท่าที่เคยผ่านการศึกษามาเรียนมา

ด้วยการที่เราตรวจด้วยความเบามือนุ่มนวล
หรือใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกับคนไข้
น่าจะเป็นวิธีการที่ป้องกันความเจ็บปวดได้ดีกว่า
นอกจากนี้สูตินรีแพทย์ยังได้ระบุว่า
หลักสำคัญของการตรวจภายใน
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือคลินิก
จะต้องยึดหลักเดียวกันเป็นมาตรฐาน คือห้องตรวจต้องมีความสะอาดมิดชิด ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นหมอชายหรือหมอหญิง ในขั้นตอนการตรวจภายในนั้น ต้องมีพยาบาลเป็นบุคคล

หากเป็นการตรวจภายในปกติทั่วไป

แต่จะปิดไฟก็ต่อเมื่อต้องใช้อุปกรณ์อันตราซาว
สอดใส่เข้าไปตรวจภายในคนไข้เท่านั้น
โดยหมอจะต้องชี้แจงให้คนไข้ทราบอย่างชัดเจน

และจะใส่อุปกรณ์อะไรเข้าไปในร่างกายของคนไข้บ้าง

ก็ต้องมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

เป็นพยานนะครับที่จะเห็นภาพ
เห็นเห็นบรรยากาศภายภายในห้องตรวจทั้งหมดเวลาเราตรวจเนี่ยคนไข้ก็ต้องมีมีการให้คำแนะนำคนไข้
แต่ว่าเราจะตรวจอะไรก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะพาคนไข้เข้าห้องตรวจงั้นการที่เราจะเอาอุปกรณ์อะไรก็อย่างแค่แค่แตะสัม
ผัสแล้วก็ต้องบอกเขาหรือแม้กระทั่งการเปิดภาพเพราะเขาต้องใส่
เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนผ้าถุงขึ้นมา

จะเปิดผ้าก็ต้องแจ้งว่าขออนุญาตเปิดผ้า

เพื่อจะไม่ให้มัน expose หรือว่าเปิดเผยมากจนเกินไป

ตรวจภายในทั่วไปก็คือเราต้องการดูคลำดูทั้งหมดที่

ก็ต้องมีลักษณะของแสงที่มันชัดเจน
เพื่อเราได้เห็นอวัยวะทุกอย่างให้มันชัดเจน
นอกจากนี้คุณหมอได้โชว์อุปกรณ์อันตราซาวน์

เวลาจะใช้ต้องมีการสวมถุงยางอนามัย
ก่อนที่จะสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของคนไข้

จะต้องนำไปใช้กับคนไข้คนอื่นด้วย
ทั้งนี้คุณหมอกล่าวทิ้งท้ายว่า

เข้าใจว่าการตรวจภายในเป็นเรื่องที่จำเป็น

เพราะโรคบางโรคไม่สามารถมองจากภายนอกได้
ต้องอาศัยจากการตรวจภายในเท่านั้น